แต่คดีต่อไปถูกถ่ายโดยสามีเพื่อน

สามีเพื่อนค่ะเป็นคนใกล้ชิดเลยนะคะ
แล้วถ่ายแบบนี้คือถ่ายเพื่อน
เพื่อนของภรรยาตัวเองไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยค่ะ
พี่พูดเองว่ามีคลิปหนูพี่พูดได้ยังไง

ที่ทำไปเนี่ยโอเคอาจจะเป็นเพราะความคึก
มีใครบ้างพูดมา พูดมา

ทำไมอะพูดไม่ได้เพราะมันมีหมดเลยใช่ไหมล่ะ เออ

เออ
เขามีพ่อมีแม่มีผัว

จิตใจมึงทำด้วยอะไร

ไม่มีอะไรแล้ว พี่ยอมรับผิดทุกอย่าง
พี่ไม่อยู่ในสถานะที่จะทำอะไรได้แล้วตอนนี้

เพราะว่ามาแอบถ่ายคนใกล้ตัวกันได้ยังไง

แล้วสาวทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย

หาคำตอบว่าพี่ถ่ายทุกคนไหมเนี่ยมีคลิปหนูไหม
เป็นการแอบถ่ายในห้องน้ำด้วยนะคะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยเป็นเพื่อนของพันรยาค่ะ
ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะเอาคนแรกนางสาวน้ำพึ่ง
เป็นแอร์โฮสเตจค่ะเป็นผู้นำกลุ่มนี้เลยนะคะ
ทั้งสิบเอ็ดคนเอาเรื่องนี้มาปรึกษา
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะบอกว่าถูกแอบถ่าย
ขณะที่ทำกิจในห้องน้ำที่บ้านเพื่อนสนิท
และถูกสามีเพื่อนซ่อนกล้องจิ๋วไว้ภายในห้องน้ำ
ตัวเธอเองเนี่ยเกรงว่าการถูกแอบถ่ายครั้งนี้
แล้วเธอก็ทำงานอยู่ด้วยเป็นแอร์โฮสเตจเนี่ยนะคะ
เธอบอกทนายรณรงค์ว่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะ
มีคนอื่นด้วยอีกประมาณสิบเอ็ดคนค่ะ
เป็นหญิงเจ็ดคนเด็กชายสองคนและเด็กหญิงอีกสองคน
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วค่ะที่สพบังแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเธอก็เล่าต่อนะคะบอกว่าตัวเองกับเพื่อนเขาสนิทกัน
และโดยเฉพาะภรรยาของคนที่ถ่ายเนี่ยชื่อนางเสาเฟิร์น
รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนหนังสือเพื่อนไปมาหาสู่เฟิร์นเป็นประจำ
แต่ระยะหลังเฟิร์นมีปัญหากับนายเพียรพลสามี
หลังจากจับได้ว่านายเพียรพลแอบไปคุยกับหญิงอื่น
และเรื่องราวนี้มันถูกเปิดโปรงได้อย่างไร
ก็เพราะว่าเฟิร์นเอาโทรศัพท์สามีมาตรวจสอบ
ไม่ได้แค่เจอข้อความที่คุยกับกิ๊ก
ไปเจอคลิปลับของบรรดาเพื่อนค่ะ
เฟิร์นนี่แหละตัดสินใจบอกเพื่อนเอง
และขอเลิกกับสามีเพราะรับพฤติกรรมนี้ไม่ได้
หลังจากที่รู้เรื่องนี้
นายพีรพลตอนแรกปฏิเสธนะคะ

เฟิร์นโทรตามเพื่อนเลยค่ะ
มามาพูดคุยกันและเค้นถาม
จนกระทั่งนายพีรพลยอมรับว่า
มีคลิปของเพื่อนทุกคนที่มาเคลียร์กันวันนี้

เสียงผู้เสียหายค่ะ สามีเพื่อนก็บอกว่า
มีสามีเพื่อนเลยพูดว่ามีคลิปหนูถามว่ามีคลิปใครบ้าง

หลังจากนั้นนะคะแฟนหนูก็เข้าฟันศอกเขาเลยค่ะ
แล้วหนูก็กระโดดตบหัวเขาไปทีนึงค่ะ
เขาก็ยอมรับว่ามีคลิปของทุกคนค่ะ

แต่ว่าเราไม่ยอมรับเงินในตอนนี้อย่างแน่นอน

กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องได้รับการสนองค่ะ
ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องนี้คุยกับพนักงานสอบสวน
และทำเรื่องขอให้ส่งโทรศัพท์มือถือของนายเพียรพล
รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไปให้ปอทตรวจสอบ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป
เพราะแม้ว่าในเพียรพลในคลิปเขาจะบอกพี่ลบไปแล้วพี่ลบไปแล้ว
แต่ว่าบางทีอาจจะไปอยู่ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นได้ค่ะ